บ่อนวิ่งคือนะครับพอถูกจับจากตรงนี้
ก็ย้ายไปเปิดตรงนั้นอย่างนี้เขาเรียกบ่อนวิ่ง

นั่งลงครับนั่งลง โดนรวบมาแล้วอยู่นู่นหมดแล้วจะไปไหนจ๊ะ เรียบร้อยนะโอ้โหไม่แต่ผู้สูงวัย
นี่แหละครับตำรวจสืบสวนนครบานนำกำลังเข้าตรวจค้นอาคารสองชั้น
ไม่มีเลขที่อยู่ซอยพัฒนาการห้าสิบสี่เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครครับ
เปิดเป็นบ่อนเล่นพนันแหละนะครับพอนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่ก็โอ้โห
แตกตื่นครับพยายามจะหนีฮะแต่ตำรวจก็วางกำลังล้อมไว้หมดแล้ว
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารชั้นเดียวครับด้านหน้าปิดทึบ
ประตูทางเข้าเนี่ยติดกระจกนะฮะฟิล์มทึบทีเดียวนะครับ
ไม่สามารถมองเห็นจากภายนอกได้ ข้างในเป็นบ่อนครับ

สำหรับเล่นไพ่ปูผ้าสักกระหลาดหนึ่งตัวเก้าอี้สูงนะ
แล้วก็มีอุปกรณ์เล่นไพ่สำรับไพ่แล้วก็ไม้ยาวติดนะครับ
วงตะข่ายด้วยแล้วก็กล่องไม้เก็บเงินแล้วก็เงินสดฮะห้าหมื่นบาท
จับนักพนันได้สี่สิบเจ็ดคนครับเป็นผู้ชายสิบเจ็ดผู้หญิงสามสิบ
มีนายอชีระความสุขอายุห้าสิบสี่ปีรับบอกเขานี่แหละเป็นเจ้ามือ
ตำรวจก็คุมตัวทั้งหมดไปสอบสวนที่สนคลองตันครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนักพนันทั้งหมดนะครับ
ส่งสารแขวงพระขนงโดยแบ่งผู้ต้องหาสามชุด
ชุดแรกแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นพนันนะครับ
ชุดที่สองข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นพนัน
อันแรกในไพ่เสียบอันที่สองในไพ่ป๊อกเด้ง
แล้วก็ผู้ต้องหาชุดที่สามนายอาชีระ
เป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนันไพ่ป๊อกเด้ง
แล้วก็เป็นเจ้ามือรับกินรับใช้
ผลตำรวจตรีธิรเดชธรรมสุธีนะครับ
ผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
ตำรวจได้เบาะแสนะครับว่ามีการลักลอบเล่นพนัน
เล่นกันนะครับไม่ได้เล่นประจำ
นะฮะนัดกันเมื่อไหร่ก็มาเปิดที
ถูกจับได้ก็ย้ายที่ที

ซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้ตำรวจสนคลองตันนะครับก็ร่วมจับกลุ่มด้วยครับ